พาคุณผู้ชมไปชมภาพน่ารักน่ารักของพิธีการตรวจแถวทหารนะครับของราชองครักษ์ของกองทัพที่นอร์เวย์กันครับ
นี่แหละครับคือภาพบรรยากาศของการตรวจแถวนายทหารหน่วยราชองครักษ์ของกองทัพบกที่นอร์เวย์นะครับ
สืบทอดกันมา สาม รุ่นแล้วนะครับ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย